กลับมาเบรกนี้ค่ะบอกเลยว่าเมื่อวานนี้สุวรรณภูมิแทบแตกเช่นเดียวกัน
ขาไปก็ว่าแน่นแล้วขากลับยิ่งต้องแน่นกว่าเดิมนะคะ
น้องฟ้าสายปวีสุดาดรูวินเธอทำเต็มที่แล้วกับเวทีนางงามระดับโลก
ที่เป็นที่พูดถึงอยู่นะตอนนี้นะคะ
หลังจากนี้ค่ะฟ้าสายบอกว่าเธอเองก็ภูมิใจมากกับการได้เข้าท็อปห้านะคะ
แล้วก็ต่อจากนี้ไปก็จะมีการทำงานสาธารณกุศลค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการช่วยเหลือเด็กปากแหว่งเพดานโว
ส่วนงานในวงการบันเทิงหากผู้ใหญ่เห็นว่าเธอมีความสามารถด้านใด
เธอก็ยินดีรับทุกโอกาสที่จะเข้ามาเลยค่ะ
น้องสวยมาก เนาะ อืม สวย มากค่ะ
สำหรับหนูท็อปห้าคือยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวเอเชียในท็อปห้าเลยค่ะ
ไม่ผิดหวังค่ะภูมิใจมากเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเต็มที่ทุกวันแล้วก็ทุกก้าวแล้ว
ถ้าเกิดหนูไม่เต็มที่หนูก็จะผิดหวังว่าเออทำไมวันนั้นฉันไม่ได้ทำดีกว่านี้
แต่ว่าหนูเชื่อว่าหนูทำได้เต็มที่มากแล้วก็หนูก็ภูมิใจมากค่ะ
เชื่อว่านะคะตัวแทนประเทศไทยในอนาคตก็จะไปได้ไกลยิ่งขึ้น

แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงนะคะที่คอยรักแล้วก็เชียร์ซัพพอร์ตฟ้าใสมาตลอด
ถ้ามีโอกาสก็อยากทำหมดแต่ว่าใจจริงที่ชอบตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ก็คือเป็นการพากย์เสียง
น้องมีความสามารถนะคะรับรองว่าโดดเด่นในวงการบันเทิงแน่นอนค่ะ
เผลออาจจะมาอยู่ในงานกับเราก็ได้นะพี่แจ๊คนะ

คุณลองคิดดูสิว่าตาข้างหนึ่งมองไม่เห็น
แต่ต้องพยายามเดินให้ตรงให้ได้
มันก็ยากมากแล้วเป็นกำลังใจให้น้องตลอดไปนะคะ

เมื่อวานนี้พอดีเจอต้องถามนิดนึงนะคะ
เพราะว่าสองเวทีนี้เขาขิงกัน
ถามพี่นวัดจริงคิดเห็นยังไงกับเรื่องการตอบคำถาม
คำถามมันยากไปหรือเปล่าทำไมไม่ฟันทงเลือกไปเลย
รวมไปถึงพี่เกดนี่ได้เจอกันไหม
เกดที่ไปต้อนรับฟ้าใสเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
เขาเคยขิงกันมาก่อนเด้อ นั่นน่ะสิอะไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ เจอกันได้เหรอคู่นี้เจอกันได้เหรอ ถ้าเขามีช้อยให้เนี่ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นั่นหมายความ
ว่าเขาต้องการให้เราเลือก เราต้องเลือกแบบชัดเจน เราจะมาเลือก

ผมก็เข้าใจนะว่าคนไทยอาจจะคิดมากหรือละล่ำละลัก
อาจจะต้องยอมตอบแบบหนึ่งก็ด้วยสองก็ด้วย
และเลือกทางสายกลางอันนั้นเป็นสิทธิส่วนตัว
โดยเฉพาะคนอเมริกันคนต่างชาติเขาชัดเจน

อย่างพี่เกดเนี่ยค่ะเจอกันได้ไหมคะเนี่ยพี่นวัด
ยังไม่เจอครับยังไม่เจอครับยังไม่เจอครับ

เอาเป็นว่าเขาก็ประกวดเสร็จประกวดจบได้คนมงกันไปเรียบร้อย
แล้วเรื่องคำถงคำถามก็ไม่ต้องมาดราม่ากันแล้วเนาะ

เตรียมสมัครกันได้ มีสแกรนเสียงสูงกันเนี่ยแหละค่ะเอาละค่ะ
แล้วก็มายินดีกันดีกว่านะคะกับกิจกรรมนี้
ปีไทยรัฐนะคะแจกทั้งปีฟินทั่วหน้าค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะจับแจกรางวัลใหญ่

รางวัลรางวัลละสองที่นั่งค่ะโดยเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณจูเนียค่ะวัชราวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงาน
สนับสนุนธุรกิจบริษัทวัชรพลจำกัดค่ะ
ก็ได้จับมอบนะคะแล้วก็
ใครจะเป็นผู้โชคดีบ้างติดตามรายชื่อได้ในหนังสือพิมพ์
ไทยรัฐฉบับวันนี้เลยนะคะ

ขอบคุณแฟนไทยรัฐทุกท่านนะครับที่ร่วมสนุกกับเรา
แล้วก็ยินดีกับผู้โชคดีทั้งห้าคนด้วยนะครับ
ได้รางวัลไปเที่ยวเกาหลีในรอบนี้กับพวกเราครับ
ก็หวังว่าทริปนี้จะเป็นทริปที่สนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับ
แล้วก็ปีหน้าอยากให้คอยติดตามนะครับ
เราจะมีกิจกรรมอะไรดีมาร่วมสนุกกับท่านผู้อ่านอีกนะครับ
ก็ต้องขอบคุณมากครับ ดีใจด้วยนะคะ เมื่อวานไปเป็นสักขีพยานด้วยนะคะ ติดตามไทยรัฐของเรานะคะ ในเครือทั้งหมดไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์นะคะรับรองว่าปัว
ไปดูให้ชื่นฉ่ำหัวใจนะครับ
นนางงามจะได้กรี๊ดสนั่นกันแน่นอนแล้วค่ะ